ราม่าสนั่นโลกโซเชียลกันอยู่นะฮะ

กลายเป็นว่าถามกันไปถามกันมา
ถูกฝั่งนั้นอันนี้เธออ้างนะ บอกว่าถูกฝั่งนั้นเนี่ยต่อว่าว่าไม่มีมารยาท
ค่ะแต่ฝั่งนั้นขอโทษนะฝั่งดาราสาวขอโทษก่อนแต่ขอโทษเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วเธอก็แบบเหมือนถามไปถามมาก็เลยมีการวิวาทะกันนะ
เธอให้ชื่ออักษรย่อไว้ด้วย อ่าล่าสุดผู้จัดการดาราสาวคนนี้เนี่ย ค่ะ
ออกมาชี้แจงเบื้องต้นแล้วนะฮะลองดูคลิปที่โพสต์ไว้ก่อนนะครับ ชื่อเล่น ปอปาชื่อจริงออ่าง ชีหันมา
ขอโทษพี่แหละ หันมามองหน้าพี่ประชันกันห่างกันประมาณฟุตหนึ่ง sorry ภาษาอังกฤษ พี่ก็มองหน้าชี ในใจก็มองหน้านะว่า เอ๊ะ คนไทย โอเคพูดภาษาอังกฤษ ในใจคิดนะ ในใจก็คิดอีก เอ๊ะ เป็นดาราหรือเปล่านะ ใจยังคิดไม่ทันจะจบเลย ชีค้อนหันขวับ แล้วเราก็หันออกเหมือนกัน เราก็หันออกเหมือนกัน
แล้วเราก็ไม่คิดอะไร แต่ในใจเราก็คิดจะไปทักชีไม่ทักดีกว่า
ชีด่าพี่เลยนะ no manner ตอนแรกพี่ก็เฉยไปนะสักสองสามวิ
ห้าวิแล้วขี้ทีเราแก่แล้วปล่อยให้เขาด่าข้างเดียวคงไม่ได้แน่
มันก็เลยพูดใหม่ ไม่มีมารยาทเป็นภาษาไทย พี่ก็ด่ามันกลับเป็นภาษาไทยเหมือนกัน
คุณนั่นแหละไม่มีมารยาท ฉันขอโทษคุณแล้วเขาพูดอย่างนี้
สำหรับพี่พี่คิดว่าโอเคนะมันจบเพราะว่าเขาขอโทษเราแล้ว
เราก็คิดว่าโอเคช่างมาเถอะเราก็มองหน้าแต่เราไม่ตอบเลยนะ

อืมอ่าเนี่ยเธอก็บอกว่าเขาทำชุดเธอเปื้อนชุดสีขาวด้วย
ใช่คือประเด็นเรื่องคำขอโทษเนี่ยไม่ได้ติดใจ
เพราะขอโทษแล้วจริงฝั่งดาราสาวขอโทษแล้ว
ก็เหมือนกับพยายามจะมีการมองกันอะไรกันอย่างนี้ใช่ไหม
คือหันหน้า หันหน้าคือมองกันอยู่ค่ะแล้วก็ หันหน้าขวับ
หันออกอะค่ะหันออกกันทั้งคู่อย่างนี้ค่ะ
แล้วเธอก็เลยอ้างว่าฝั่งนั้นก็เลยบอกว่า

เราก็ไม่รู้ว่าเขามองกันแบบไหนอะไรยังไง
แล้วก็ให้อักษรย่อไว้ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ใจความก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
บอกว่าไปทานอาหารที่โรงแรมที่นึง
เจอดาราสาวคนหนึ่งชื่อเล่นปอปลา

กำลังพูดคุยเล่นกับครอบครัวระหว่างตักอาหาร
ในใจก็คิดอีก เป็นดาราหรือ แล้วอาหารกระเด็นโดนเสื้อสูทของเธอ
ลากมาถึงกางเกงด้วยซึ่งเป็นชุดสีขาว
ที่เธอติดใจก็คือดาราสาวคนนี้เนี่ยพูดขอโทษเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็ไม่สอบถามอะไรเพิ่มเติม นี่อันนี้ชุดที่เลอะบอกที่เธอถ่ายเอาไว้
แล้วก็ยังมาต่อว่าเธอว่าไร้มารยาทเป็นภาษาอังกฤษถึงสองครั้ง
เธอก็โพสต์คลิปเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ว่าชุดเธอเลอะนะแล้วก็บรรยากาศของร้านอาหารที่ไปทาน
ก็มีคนเข้ามาแสดงความเห็นเยอะส่วนใหญ่จะถามว่าคือใคร
แต่แทบไม่ต้องเดา ที่เธอนี่คำย่งคำย่อที่ถามกันนะฮะนี่
มีคนถามใช่หรือเปล่า แป้งออนจิราหรือเปล่าเธอบอกใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเธอก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับบอกนอกจากคำขอโทษเนี่ย
ความจริงแล้วควรจะสอบถามเพิ่มเติมเพื่อแสดงความจริงใจด้วยหรือเปล่า
ว่าเป็นอะไรมากไหมแบบไหนยังไงเผื่อเธอจะขอถ่ายรูปด้วย
อันนี้ในมุมของเจ้าของคลิปนะ ในมุมของเจ้าของคลิป
เราถามไปยังเจ้าของคลิปนะครับเจ้าของคลิปเล่าเพิ่มเติมบอกว่าอาหารที่ไปทาน
หน้าเขาคิดในใจว่าอ้าวคนไทยนี่แต่โอเคพูดภาษาอังกฤษในใจก็คิดว่าเอ๊ะดาราหรือเปล่านะ อยู่ๆก็ทำหน้าไม่พอใจแล้วหันไป
เธอเองก็หันหน้าออกเหมือนกัน แล้วได้ยินเขา ว่าเธอเป็นภาษาอังกฤษ
ว่าไม่มีมารยาทเธอบอกเธออึ้งไปเลยก็เลยพูดเป็นภาษาอังกฤษกลับไปว่า
ทำไมมาว่าอย่างนี้คุณคิดว่าคุณคนอื่นไม่รู้เหรอว่าคุณพูดอะไรอย่างนี้
แล้วเธอก็อ้างว่าเธอก็เลยถูก ด่าอีกรอบนึง เธอก็เลยด่ากลับไป
ว่าเออก็คุณนั่นแหละไม่มีมารยาท เธอยอมรับว่าอีกฝั่งหนึ่งขอโทษเธอก่อนแล้ว
แต่เธออ้างว่าเป็นการขอโทษแบบขอไปทีไม่จริงใจ
แล้วไม่ควรมีการแบบมาด่าต่อตอนหลัง นี่นะฮะทุกผู้ชมครับ
ซึ่งเราต้องต้องรอฟังทางฝั่งคนที่ถูกพาดพิงด้วยนะครับ
ล่าสุดนะครับเราสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของคุณแป้งออนจิรานะฮะ
ดาราสาวชื่อดัง ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแป้งออนจิราบอกว่า
คุณแป้งรู้เกี่ยวกับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นแล้ว นะ
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยส่วนตัวคุณแป้งก็บอกว่าได้ขอโทษคู่กรณีไปแล้วถึงสองครั้ง
คุณแป้งบอกขอโทษถึงสองครั้งนะฮะแต่เดี๋ยวจะออกมา
ชี้แจงเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าจะโพสต์ชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง
แต่ตอนนี้ขอเคลียร์คดีเรื่องโดนโกงเงินสามล้านบาทก่อน
ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวรอฟังทางฝั่งคุณแป้งด้วยกันแล้วกันนะฮะ
เพราะเราก็ไม่ได้อยู่ในร้าน ใช่เพราะว่าตัวคุณแป้งออนจิราเองยังไม่ได้ออกมาตอบ
ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงก็เป็นการชี้แจงผ่านผู้จัดการส่วนตัวเท่านั้นใช่
เดี๋ยวรอฟังคุณแป้งอีกทีก็แล้วกันเนอะ
เพราะผู้จัดการส่วนตัวบอกคุณแป้งบอกขอโทษไปสองครั้งแล้วนะ
ช่วงที่มองกันเราก็ไม่รู้เขามองกันยังไงด้วย ค่ะ